แต่ว่าช่วงแรกนะคะมาดูคนโชคดีกันก่อน
เพราะว่าช่วงบ่ายที่ผ่านมานะคะที่สำนักงานใหญ่ของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
มีการจับรางวัลปรายศนียบัตร
ซึ่งเขาส่งมาทายผลว่าใครจะเป็นแชมป์ฟุตบอลโลก สองพัน
สรุปคือ น้องเด็กหญิงอยู่จังหวัดขอนแก่น
ได้รางวัลที่หนึ่งเงินสดมูลค่าสิบล้านบาท
น้องคะพี่ชื่อสุภาษารามหาคามิน
นะคะ อยากรู้จัก มากๆเลยนะคะ เป็นเศรษฐีใหม่เศรษฐี ตัวน้อยด้วย
มีผู้สื่อข่าวของเราติดตามบรรยากาศอยู่ที่นั่น

วิรวิทย์เจริญเชื้อผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี

การจับปรายศนียบัตรทายผลฟุตบอลโลก สองพันสิบแปด ครับ
ซึ่งจากจำนวนผู้โชคดีกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ล้านฉบับที่ทายถูกนะครับ

ซึ่งก็ปรากฏว่าผู้โชคดีรายนั้นเป็นเศรษฐินีที่อายุยังไม่ถึง สิบห้า ปีครับ
ให้คุณผู้ชมได้ดูบรรยากาศตั้งแต่ช่วงบ่ายที่ผ่านมานะครับ

ได้รับเกียรติจากผู้บริหารไทยรัฐกรุ๊ป
รวมถึงอภิมหาสปอนเซอร์และศิลปินดารา

ทั้งแอนทองประสมซูซี่สุศิราปั้นจันปรมะ
แล้วก็ยังมีศิลปินอีกมากหน้าหลายตาครับ
ทำให้สตูดิโอแล้วก็บริเวณสำนักงานหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
แห่งนี้คึกคักเป็นอย่างมากเลยทีเดียวครับ
ในปีนี้มีผู้ส่งปรายศนียบัตรร่วมสนุกกว่า สองร้อยสามสิบสอง ล้านฉบับ
และไทยถูกจำนวนกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ล้านฉบับครับ
สำหรับรางวัลที่หนึ่งได้รับเกียรติจากพนท่านกิลส์การาชง
เอกอัครราชทูตฝรั่งเศสประจำประเทศไทยร่วมจับรางวัล
โดยพนักท่านกิลส์กระชงจับได้ลูกปิงปองในโซนที่แปดครับ
ซึ่งนี่คือบรรยากาศในการลุ้นรางวัลที่หนึ่งที่ต้องบอกว่าตื่นเต้นอย่างมากเลยครับ
เรียกได้ว่าลุ้นกันสุดเลยครับและผู้โชคดีย้ำกันอีกหนึ่งครั้งครับ
เป็นเศรษฐีคนใหม่จากจังหวัดขอนแก่นเด็กหญิงธัญนุชลาดแลน
จากอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นรับเงินสดสิบล้านบาทไปครองครับ
ส่วนรางวัลที่สองเงินสดหนึ่งล้านบาทจำนวนสิบรางวัล
รายชื่อทั้งหมดอยู่ที่หน้าจอของคุณผู้ชมแล้วนะครับ
มีรายชื่อของคุณผู้ชมอยู่หรือเปล่าติดตามกันให้ดีครับกับหน้าจอนี้นะครับ
ผู้โชคดีคือคุณสนมสายสร้อยจากจังหวัดอุตรดิตถ์
และคุณเสกสรรไขแสงจากจังหวัดสุพรรณบุรี
ผู้โชคดีทั้งหมดที่กล่าวไปนะครับ
จะต้องรอหนังสือแจ้งจากหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
อย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งครับ
โดยพนักท่านกิลส์กระชงเอกอัครราชทูตฝรั่งเศสประจำประเทศไทย
ได้เปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีสั้นครับว่า
รู้สึกตื่นเต้นที่ประเทศไทยมีแฟนฟุตบอลของทีมชาติฝรั่งเศส
ให้การตอบรับในการส่งปรายศนียบัตรเข้ามาเป็นจำนวนมาก
และไม่คาดคิดว่าคนไทยจะให้ความสนใจกับทีมชาติฝรั่งเศสถึงเพียงนี้
หากมีโอกาสจะได้นำเรียนกับคณะรัฐบาลของประเทศให้ได้รับทราบครับ
ด้านนายวัชระวัชรพลประธานเจ้าหน้าที่บริหารธุรกิจสถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวี
ก็ได้เปิดเผยว่าผลตอบรับจากกิจกรรมดีเกินคาดครับ
และติดตามการร่วมสนุกเช่นนี้ได้อีกครั้งในการทายผลฟุตบอลยูโร สองพัน
ในอีกสองปีจากนี้ครับ ครับก็ต้องขอขอบคุณแฟนๆชาวไทยรัฐทุกคนนะครับที่ส่งไปรษณียบัตรเข้ามาร่วมทายผลในรอบนี้นะครับรอบนี้ก็ ถล่มทลายเช่นเช่นเคยครับสองร้อยสามสิบสอง ล้านฉบับนะครับ
ก็ต้องยินดีกับผู้โชคดีด้วยครับ ครับก็ขอให้ขอให้คอยติดตามนะครับ ก็คิดว่าอีก สอง ปีฟุตบอลยูโรเราน่าจะมีกิจกรรมดีๆอย่างนี้ให้แฟนๆไทยรัฐได้อีกครับ ก็ต้องบอกว่าโชคดีมากๆเฮงมากๆ และยินดีด้วยมากๆเลยครับ
ขณะที่นางสมรเทิดธรรมพิบูลกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัดเปิดเผยว่า
จำหน่ายปรายศนียบัตรถือว่าเกินคาดจากเดิมคาดการณ์ไว้ที่ สองร้อยยี่สิบ ล้านฉบับ
แต่ว่าจำหน่ายจริงได้ถึง สองร้อยสามสิบเก้า ล้านฉบับครับ
ในโอกาสหน้าทางปรายศนีย์ไทยพร้อมสนับสนุนกิจกรรมเช่นนี้อีกอย่างแน่นอน
ก็ได้ร่วมมือกับไทยรัฐนะคะจัดโครงการนี้ขึ้นมา
แล้วก็ตั้งเป้าว่าเราจะขายไปรษณียบัตรสำหรับทายผลเนี่ยสองร้อยยี่สิบล้านฉบับ
ซึ่งปรากฏว่าพอเราทำเข้าจริงๆแล้วเนี่ยประชาชนก็ยังให้ความสนใจนะเป็นจำนวนมาก
ปรากฏว่าผลการผลการจำหน่ายไปรษณียบัตรเนี่ยเกินกว่าเป้าที่เราตั้งไว้
เราขายได้ทั้งหมดเนี่ยสองร้อยสามสิบเก้า ล้านฉบับ
แล้วก็มีประชาชนเขียนแล้วก็ทายผลส่งมาเนี่ยจำนวนทั้งสิ้น สองร้อยสามสิบสองจุดเก้า ล้านฉบับนะ
สำหรับผู้โชคดีรางวัลอื่นๆนะครับคุณผู้ชมก็ยังสามารถติดตามกันได้ครับ
และหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับวันพรุ่งนี้นะครับ
ซึ่งจะต้องมีการยืนยันจากทางไทยรัฐนะครับ
คุณผู้ชมคือผู้ที่ทำถูกกติกาและถูกต้องครับ

และก็ต้องขอแสดงความยินดีกับผู้ได้รับรางวัลทุกท่านครับ
รายงานจากสำนักงานหนังสือพิมพ์ไทยรัฐครับ

นอกจากคนที่ได้รางวัลที่หนึ่งมูลค่าสิบล้านบาทแล้วเนี่ยนะคะ
ยังมีผู้โชคดีรางวัลที่สองเงินสดหนึ่งล้านบาทสิบรางวัลด้วย

เอาล่ะคุณผู้ชมสามารถตรวจสอบรายชื่อได้
เว็บไซต์ของไทยรัฐแล้วก็พรุ่งนี้

คล้ายกับตรวจลอตเตอรี่

คุณผู้ชมเป็นผู้โชคดี
แต่ย้ำว่าคุณผู้ชมต้องทายว่าฝรั่งเศสก่อนนะ